แต่ว่าเรื่องราวของการเข้าวัดไม่ได้หมดแค่นี้
เพราะว่าอีกสามวันพูดตรงอีกสามวันนะคะ
เอาล่ะใครที่นิยมชมชอบหรือว่าเป็นสายตัวเลข
เขยิบเข้ามาล้อมวงกันเข้ามาเดี๋ยวพาเข้าวัดกันต่อไปที่ไหนอย่างไรบ้าง

ไปจ้ะวัดศรีสว่างวงตำบลสุมเศร้าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
หลังจากชาวบ้านได้มีการร่วมอัญเชิญรูปปั้นปู่ตาปะขาว
ปั้นตามความฝันของหมอจ้ำมาตั้งไว้ข้างสาราบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้ว
ก็นี่แหละค่ะตามวิสัยของคนนิยมชมชอบตัวเลขล่ะค่ะ
ก็จะไปดูที่โอ่งน้ำเอ่ยไม่เว้นแม้แต่ขาซ้ายของหุ่นตาปลาขาว
รวมไปถึงเลขของทะเบียนรถคันนี้นะคะที่ในการขนย้ายรถมาด้วยขนย้ายหุ่นมาด้วยนะคะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อที่วัดแห่งนี้วัดศรีสว่างวง
ส่วนอีกหนึ่งที่ก็คือวัดนาอ้อมตำบลขุนควนอำเภอปงจังหวัดพยาว
ที่นี่เนี่ยมีต้นตะเคียนเป็นต้นตะเคียนขนาดใหญ่สามต้น
สามต้นเลยนะ และตะเคียนสามต้นนี้เรียกได้ว่าเป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้าน
ใครที่อยากจะขอพรอยากจะได้โชคได้ลาบก็มักจะนำดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้กัน
แล้วก็จะนำผ้าเจ็ดสีมาผูกแล้วก็โรยแป้งด้วยรูปไลท์ไปตามลำต้นด้วยนะคะ
แบบนี้แหละจริงมันก็เป็นวิถีตามความเชื่อของชาวบ้านนะมายาวนานแล้วเขาก็ทำต่อต่อกันมาแบบนี้แหละค่ะ
เอาเป็นว่าใครตาดีได้ตาร้ายก็ตาร้ายไปนะคะก็หามุมโรยแป้งกันไปต่างๆนานาแหละผลัดเปลี่ยนกันไปอย่างนี้
แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าต้นตะเคียนที่เนี่ยอายุเก่าแก่แบบหลายร้อยปีแล้วนะแล้วก็เคยให้โชคให้ลาบมาแล้วหลายงวดส่วนในงวดนี้ชาวบ้านบอกว่า
เจ้าแม่ตะเคียนก็ ให้มาแล้ว บอกแค่นี้ ถูกต้องแต่ยังไม่หมดนะคะ ยังไง เอาเอาเอา ที่ต้องใช้วิจารณญาณกันนะ
คุณผู้ชมส่วนวัดกลางบางพระตำบลบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
มีประชาชนมากราบไหว้มาแก้บนตรงนี้เนี่ยมักจะมาแก้บนหลวงพ่อสมหวังกันเยอะ
เพราะว่าหลวงพ่อสมหวังเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดนะคะ
นางสาวสุพัทราชาวสวนยิ่งเจริญเป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็นำนางรำสองคนมารำถวายแบบนี้ค่ะเป็นการแก้บนให้กับหลวงพ่อสมหวัง
เพราะว่าอันนี้เธอบนบานสารกล่าวเรื่องของการเข้ารับราชการ
แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะหลังจากที่เธอบนไว้สามเดือนก่อนนั้น
หวังว่าในงวดนี้ฉันจะมีโชคมีลาบกันบ้าง
แต่เรื่องราวความเชื่อทั้งหมดเรารวบรวมมาฝากให้ดูเป็นสีสัน
ว่าก่อนที่จะถึงวันออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลที่ไหนเขาคึกคักกันแบบไหนบ้าง
ไม่ได้นำมาให้คุณผู้ชมงมงายแต่อย่างใดดูแล้วก็
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
ขายที่เรื่องของการงานเรื่องของราชการ

สิ่งที่รู้ก็คือคุณผู้ชมส่งข้อความมาพูดคุยกันเยอะมาก
ว่าจะไปไหว้พระขอพรที่วัดไหนในวันมาคบูชา